จะพาไปดูอีกหนึ่งเคล็ดลับเทคนิคในการขอโชคขอลาภก็คือการเสี่ยงเซียมซีถูกไหมคะ
แต่ว่าเซียมซีที่จะพาไปดูนี้เป็นเซียมซียักษ์
คนเนี่ยเขาแห่ไปเสี่ยงเซียมซียักษ์ที่นี่ค่ะ
เขาบอกว่าอยู่ในภายในงานตรุษจีนที่โคราชบรรยากาศจะเป็นยังไง
เซียมซียักษ์จะใหญ่ขนาดไหนไปดู
เดี๋ยวค่อยดูเขาบอกว่าเซียมซียักษ์เนี่ยสูงเกือบเท่าคน
อะไรจะใหญ่ขนาดนั้น แล้วเราจะเขย่ายังไงอะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่า
รถเครนยกซะละมั้ง โอ้ยตายตายตายไปที่บริเวณถนนจอมพล
หลังอนุสวรีเท้าสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมานะจ๊ะ
เขาจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองแล้วนะคะ

ใช่เนอะตกแต่งบรรยากาศสวยงามมากนะคะ
ก็อย่างที่บอกแหละเขาจัดเพื่อฉลองเทศกาลตรุษจีน
แล้วก็สืบสารวัฒนธรรมให้กับคนรุ่นหลังได้รับรู้
รับทราบถึงประวัติศาสตร์รวมถึงขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม

เพราะว่าชาวไทยเชื้อสายจีนนี่มีอยู่ทั่วทุกจังหวัดอยู่แล้ว
แล้วก็ยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดนครราชศรีมาอีกด้วย
แล้วภายในงานนอกจากนักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสบรรยากาศ
กลิ่นอายวัฒนธรรมไทยจีนแบบนี้นะ
แล้วก็มีการเลือกซื้ออาหารอร่อยระดับภัตตาคารของเมืองโคราชมากมาย
ออกร้านกันไปหนึ่งร้อยยี่สิบร้านค่ะ

ดีมากเลยและคุณยังได้เสี่ยงเซียมซียักษ์ด้วย

ซึ่งทางหอการค้าจังหวัดนครราชศรีมาเขาจัดทำกระบอกเสี่ยงเซียมซีขนาดใหญ่ยักษ์

ประชาชนนักท่องเที่ยวนี้ให้ความสนใจตรงนี้มากนะคะ
พากันมาเสี่ยงเซียมซียักษ์กันแน่นไปหมดเลย
ดูดิติ้วนึงเนี่ยยาว๑๒๐เซนแล้วอะเนี่ยเท่าเด็กคุณเห็นไหม
ใหญ่กว่าเด็กอีกอะจริงนี่แหละและทางนี้นะคะ
คนที่มาเสี่ยงเซียมซีเนี่ยเขาก็จะเหมือนพอเสี่ยงเซียมซีได้หมายเลขเนี่ย

อังเปล่าทั้งหมดที่ได้รับเนี่ยจะเป็นส่วนลดนะ
เป็นส่วนลดค่าอาหารของร้านค้าต่างที่อยู่ภายในงาน
ดีจังเลยดีมากดิฉันชอบไอเดียเขาเนอะ
เห็นไหมเนี่ยอังเปล่าที่ได้จากการเสี่ยงเซียมซี
ชื่อร้านสุกี้ลิ้ม เออเหมือนคุณแบบว่าไปสอยดาวอะ
แล้วได้รางวัลเล็กน้อยอันนี้เสี่ยงเซียมซี
แล้วเขาก็จะมีตัวเลขที่แบบเป็นอังเปล่า
ว่าคุณจะได้ส่วนลดจากร้านไหนอะไรยังไงเท่าไหร่ก็ว่ากันไป

แล้วก็คือคนที่ไปร่วมเสี่ยงเซียมซีเนี่ย
ก็ได้ความแบบบันเทิงด้วยได้ส่วนลดด้วย
ได้อะไรที่จะไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคต่ออีกด้วย

เพราะว่าใช้แรงแขน

คุณจริงจังกับการเขย่า

แล้วนี่ใหญ่มากนะเอามาพาดบ่านี่ก็
โหแถวบ้านเรียกปืนบาซูก้าเลยนะ

ใช่ไหมสนุกสนานกันไปค่ะ

เหมือนเป็นการสร้างเอกลักษณ์ให้กับงานของเขาด้วยนะ